ไปเที่ยวทุ่งนากันหน่อยดีกว่านะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทุ่งนาที่นี่นะคะ
ไม่ใช่แค่ทุ่งนาธรรมดานะคะแต่เขามีร้านกาแฟอร่อยอร่อย
บรรยากาศดีดีและตอนนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนอุดรนั้น
พูดถึงกันมากเลยค่ะไปดูกันร้านนี้อยู่ที่ไหน
บรรยากาศเป็นยังไงนะคะนี่เลยดูมุมสูงโอ้โห
ว่าเป็นอาณาจักรบ้านนาคาเฟ่นี่คือบ้านนาคาเฟ่ค่ะ
เป็นทั้งร้านอาหารร้านกาแฟเป็นบรรยากาศสบายตามท้องทุ่งนา
แล้วตอนนี้กำลังฮอตฮิตในคนอุดรเลยหมู่คนอุดรพูดถึงกันมากค่ะ
ตั้งอยู่ที่เลขที่เก้าสิบห้าหมู่หนึ่งบ้านหมูม่นตำบลหมูม่น
อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะร้านอาหารที่สร้างเนี่ย
ก็เป็นอาคารคล้ายคล้ายกับโรงนาสไตล์ฝรั่ง อืม
ล้อมรอบด้วยทุ่งนากว่าเจ็ดไร่ ให้บริการอาหารแบบไม่เน้นเนื้อสัตว์นะ
มีเครื่องดื่มมีเบเกอรี่ทำเองทั้งหมด เนี่ยดูบรรยากาศ
ชุ่มฉ่ำทีเดียวนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อย
ก็เลยเป็นที่ถูกอกถูกใจทั้งคนเมืองอุดรแล้วก็คนพื้นที่โดยรอบ
ต้องบอกกันปากต่อปากแบบนี้แล้วนะคะเราก็เลยไปตามหาเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็คือคุณแจมสุชาทิศสุวิทธรรมอายุ ยี่สิบแปด ปีคนนี้ล่ะค่ะ
เธอเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทำตามความฝันของตัวเองนะคะเธอเนี่ยชอบทำอาหาร
อยากจะให้คนได้รับประทานของดีมีคุณภาพเธอเองก็ไปร่ำเรียนการทำอาหาร
แล้วก็ทำเค้กอยู่ที่แคนาดาถึงสามปี ส่วนตัวเธอเองก็ดีกรีการเรียนไม่ธรรมดา
จบจากศิลปากรมานะคะแต่ว่ามีความรักในการทำอาหารก็เลยอะ
กลับบ้านเกิดไปทำร้านอาหารแบบนี้เลยพูดถึงเมนูประจำร้านที่ขายดีกันหน่อยนะคะ
มีอะไรบ้างเธอบอกว่านี่แหละค่ะตั้งอยู่ที่โต๊ะข้างหน้าผัดไทยคุณยาย
ยำสลัดบ้านนาและที่ต้องลองลิ้มชิมให้ได้เลยก็คือ
เมนูที่เป็นของหวานนะคะนั่นก็คือเมนูเค้กมะพร้าวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ที่นี่ดูหน้าตาซะก่อนละมุนละมัยนะหอมกลุ่นเนื้อนุ่มนะฮะ
แล้วก็ต้องสั่งมาพร้อมกับเครื่องดื่มก็มีกาแฟแล้วก็มีน้ำสมุนไพร
มีชาเขียวมัชฉะหรือจะเป็นกาแฟรสเข้มข้นหวานมัน
ที่ชงเสิร์ฟใหม่เอาให้รับประทานกันแบบฟินกันไปเลยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแบบท้องทุ่งนา
สไตล์เก๋แบบนี้นะคะก็แนะนำอีกหนึ่งร้าน
ก็คือร้านบ้านนาคาเฟ่ค่ะคุณผู้ชมครับ
ไปไม่ถูกเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง หก สี่ หก สอง สี่ นะคะค่ะ
หรือว่าจะไปค้นหาในโซเชียลมีเดียก็น่าจะมีแหละ
ต้องปักหมุดเอาไว้ให้เราได้ไปง่ายกันอย่างแน่นอน
อันนี้ต้องชื่นชมในความเป็นคนรุ่นใหม่ที่แสวงหาในสิ่งที่ตัวเองสนใจ
แล้วก็เปิดร้านด้วยตัวเองเนี่ยทำสิ่งที่ตัวเองฝันให้เป็นความจริงได้นะคะ
โอ้โหบรรยากาศดีแบบนี้ สุดยอด ต้องไปแล้ว โอ้โ ฮ
อุดรใช่ไหมคะใช่ค่ะอุดรธานี
เดี๋ยวจะต้องไปถ้าไปที่อุดรแล้วจะต้องแวะไปร้านบ้านนาคาเฟ่
จะได้ไปจิบกาแฟกินอาหารอร่อยสไตล์บ้านทุ่งบ้านทุ่งหน่อย

ดีค่ะอาหารก็อร่อยการันตีเมนูหลายเมนูเลยนะคะ